ร้านดังนะฮะก็คือร้านดังคือ

แล้วปรากฏว่าก่อนอันนี้มันมีประเด็นเกิดขึ้น
ไปขึ้นเวทีอีกเวทีหนึ่งที่ร้านอีกแห่งหนึ่ง
แล้วก็ไปพูดประมาณว่าร้านแห่งนี้เนี่ย

เครื่องดนตรีหรือซาวต่างนานาเนี่ยก็ไม่พร้อม

ในอีกเวทีนึงเอาลองฟังเขาดูนะฮะ
ยอดเยี่ยมของผม เรียกขึ้นมาประชัน
คือเรื่องนี้เนี่ยแหละฮะก็เลย ทำให้เป็นประเด็นแบบโอ้โห เออ
คือค่อนข้างจะดังไปในสามโลกเลยนะฮะ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยคือประเด็นคือถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์
อย่างที่ทางฝั่งของอิลสลิกหรืออิวพูดออกมาจริงๆ
หลายคนก็มองว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับตูนบอดี้สแลม
เพราะคนที่พูดเนี่ยเป็นเจ้าของร้าน
ถ้าจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าเจ้าของร้านพูดอย่างนั้นจริงนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อิวจะไปบอกว่า
อย่าเอาผมไปเปรียบเทียบกับคนแบบนั้น

แบบนั้นแล้วก็ท้าให้มาขึ้นแบบบนเวทีไหนก็ได้

คือคือสังคมก็รู้สึกในส่วนหนึ่งก็ไม่สบายใจ
ที่ไปพูดพาดพิงแบบนี้
ทีนี้อีกมุมหนึ่งมันก็มีประเด็นเกิดขึ้น
เพราะว่าทางฝั่งของร้านดังเนี่ย

แล้วก็ยังไปบอกว่าทำข้าวของเขาเสียหายด้วยอะไรเนี่ยครับ
ทางร้านบอกว่าทั้งหมดไม่ใช่เป็นความจริง
ล่าสุดเขาไปปรึกษากับทนายตั้มนะครับ

โดยทนายตั้มเนี่ยเปิดเผยนะครับบอกว่า
พาเจ้าของร้านเนี่ยมาแจ้งความในสองข้อหาครับ

โดยการโฆษณาที่โพสต์ทำให้ร้านนั้นเสียหาย

เช่นบอกว่าอุปกรณ์ทางร้านนั้นไม่ครบ
ยืนยันว่าร้านนั้นมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างตามสัญญา
เพียงแต่ว่าเกิดจากความไม่พอใจของศิลปิน

ซึ่งก็คงจะเรียกค่าเสียหายในคดีที่ยกเลิกสัญญาโดยมิชอบ

ทุกคนในร้านไม่มีใครพูดแบบนั้น
อยากจะถามเหมือนกันว่าใครเป็นคนพูดเหยียดศิลปิน

พร้อมกับคืนเงินค่าบัตรลูกค้าไปแปดแสน
และค่าเปิดโต๊ะสามแสนรวมแล้วล้านกว่าบาท

ที่มีการเตรียมงานมาด้วยนะฮะ อืม

จริงแล้วเรื่องมันมาจากไมค์เนี่ยหอน

เพราะว่าเขาอยู่ตรงนั้นเขาจะแก้ไปบอกให้แก้แบบนี้

พอเดินลงไปเสร็จปุ๊บปรากฏว่าทางฝั่งของ
ทางทางอิวสลิกเองก็ทางทีมงานก็ไม่ได้แก้ไขอะไร

ตอนแรกเจ้าของร้านบอกว่าเขาเองเนี่ยยินดีที่จะขอโทษ

แต่เขาต้องขอโทษเพราะว่าเขาเนี่ยรักอีสลิกมาก

คิวไม่ได้เขาก็รอเฝ้ารอเฝ้ารอจนกระทั่งมา

เขาก็เลยโอเคขอโทษแต่ว่าอิสลิกไม่จบ
เขาบอกว่าอิวเนี่ยก็ยังออกไปไปพูดพาดพิงถึงร้านเขาอีก
เขาก็เลยจำเป็นต้องปรึกษาทนายตั้มแล้วก็ออกมา

เพราะตอนแรกก็ก็ถามเอ๊ะทำไมถึงเพิ่งออกมาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ประมาณว่าแบบเออที่ผ่านมาเขาก็เหมือนกับดู
ไปดูกล้องวงจรปิดไปรวบรวมหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเง
แล้วก็ขอออกมาพูดทีเดียว

คุณอิวสลิกใช่ไหมใช่ใช่ฮะก็อิวเขาก็
เมื่อวานก็มีโพสต์ออกมาบอกว่าเขาเนี่ยไม่สบาย
ก็คือเป็นอะไรนะอาหารเป็นพิษ ก็คือท้องเสีย
แต่ว่าก็ยืนยันว่าจะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่คอนเสิร์ตที่จันทบุรีให้ได้
ต่อให้จะต้องมีรถเข็นก็จะขึ้นนี่นี่นะฮะ
ก็คือเพื่อสปีริตปรากฏว่าหลังจากภาพนี้แล้วนะฮะ
เมื่อคืนนี้คุณอิวสลิกคือคุณอิวเนี่ย
ก็ไปขึ้นเวทีจริงๆ อ่าไปขึ้นเวทีจริงๆนะครับเดี๋ยวมีภาพไหมน้ำเอ้ย อะ อืม เต็มที่เลยนี่เห็นบอกว่า
โอ้โหภาพคนเยอะแยะ ใช่ภาพคนเยอะแยะเขาก็ไปร้องเพลงอยู่ประมาณ มีคนประกบแบบเหมือนดูแลด้านตลอดข้างๆ คือคือเขาก็ปล่อยให้ร้องแต่พอเสร็จปุ๊บลงเวทีจะต้องมีคนมาหิ้วปีกเขาเลย
มาก อืม เนาะ ใช่ใช่มันก็ทร อาหารเป็นพิษอย่างเงี้ย
แล้วก็เหมือนกับเขามาพักสักพักหนึ่งแล้วก็ออกมาถ่ายรูปกับกับแฟนสักพักหนึ่งแล้วก็แล้วก็กลับ
ก็คือแสดงให้เห็นถึงสปิริตของอิลสลิกนี่คืออิลเขาก็ใช่
แบบนี้นะฮะแต่ในมุมข้อกฎหมายก็อีกมุมหนึ่ง
ก็ว่ากันไปว่าจะเป็นยังไงอีกด้านหนึ่งก็ว่ากันไป

คุณตูน เขาไม่เขาก็จริงเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยเขาก็ไม่ได้พูด

ดูมันไม่ใช่นะมันไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ก็พอพูดถึงในฐานะศิลปินรุ่นพี่
อะไรแบบเนี้ยก็เป็นประเด็นกันอย่างเงี้ย
อ้วนอยู่ในวงการเพลงเป็นยังไงฮะถ้ามอง
ก็จริง ๆ แล้วในการที่เราจะต้องไปแสดงอยู่ต่างจังหวัดนะเนาะ
บางทีมันก็มันก็มีเหมือนกันนะที่เราจะไปเจอเครื่องเสียงอะไรต่าง

มันก็เกิดความความอยากที่จะแบบทำในสิ่งที่ดีที่สุด

อันนี้พูดจากส่วนตัวนะคะว่าส่วนตัวส่วนตัว
บางทีเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เลย
มันไม่ได้อะมันไม่คืออะไรอย่างนี้
สมมุติถ้าเกิดว่ามันแก้ไขไม่ได้เราจะทำยังไง
นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะต้องมีอารมณ์ที่ที่คุมให้ได้
แล้วก็ปรับสถานการณ์ของตรงนั้นให้ได้ดีที่สุด

ถูกต้องอันนั้นแน่นอนที่สุดเลยคือเราต้อง
ต่อให้ฝนตกลงมาเครื่องเสียงใช้ไม่ได้จะหอนขนาดไหน
ก็ต้องประกาศเลยตอนนี้เครื่องเสียงหอนนะครับ
แต่ผมก็ยังจะร้องนะมันก็ต้องโชว์กันไปอย่างนี้
เคยถึงขนาดว่าเอาถุงพลาสติกอะห่อไมโครโฟน
แล้วก็ร้องแล้วก็ท่ามกลางฝนตก

แต่ตรงนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องบอกยอมรับว่าอารมณ์นะ
อารมณ์มันก็มันก็พลุ่งพลาดเหมือนกัน

มันก็ อาจจะรู้สึกได้ว่า
คือบางมุมเขาจะมองว่ามันไม่น่ารัก

มันดูเหมือนกับก็ไม่ไม่ต้องไปพูดถึงตรงศูนย์
ต้องไปพูดถึงคนอื่นเขาหรอกนึกออกปะล่ะ ความจริงอะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเขาหรอก อืมใช่
ทำไมต้องไปเปรียบเทียบคนอื่นเขาทำไมอะ อืม
เขาบอกว่าทางฝั่งร้านพูดมาแบบนี้ว่าเนี่ยขนาดนักร้องคุณตูนเนี่ย
ยังทำได้เลยเขาก็เลยบอกว่า

คือทางฝั่งอิสริกเขาก็บอกว่าเอาไปเข้าไปเปรียบเทียบทำไมอะไรอย่างเงี้ย
จริงก็คือเขาแค่อยากจะบอกให้ฟังว่าไม่ควรจะมาเปรียบเทียบแบบนี้
แต่ว่าการสื่อสารออกไปน่ะถูกว่า สื่อสารแล้วมัน
การสื่อสารใช่เลยการสื่อสารสำคัญมาก
บางทีมันก็จะเกิดขึ้นได้นะอย่างสมมุติเราไปเราไป
ไปซื้อผลไม้ที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็บอกว่าเออหวานไหมคะ
อุ้ยคุณหนุ่มก็เพิ่งมาไปนะคะมาเอาส้มไปนะคะ
เนี่ยสามกิโลนะคะ เปรียบเทียบนะคุณหนุ่มก็มาเอาไปนะคะอ่า อ่า
แต่พอเราชิมแล้วเราว่าไม่หวานไงเราก็บอกว่า
ถ้างั้นพี่ขอไม่รับแล้วกันนะมันมันมันไม่ใช่รสชาติพี่

อ่า ทำไมต้องไปพูดถึงคนอื่น ใช่ไหมล่ะ อะไรอย่างเงี้ยมัน
พี่หนุ่มกับพี่ใกล้ชิดกันอยู่ในข่าว ใส่ไข่ เดี๋ยวไปคุยกับเขาได้ อ่า อ่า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

แต่ว่าจริงแล้วก็คนขายก็ไม่ไม่จำเป็นนะต้องอ้างถึง
คนขายเขายืนยันว่าเขาไม่ได้พูดแล้วเขาบอกเขามีกล้องวงจรปิดเก็บไปหมดเลย

ว่าเขาไม่ได้มีการไปทำแบบพวกอุปกรณ์ของทางฝั่งอิสลิกเสียหายหรืออะไรอย่างนี้ ไม่
เอาง่ายคือไมค์เวลามันอยู่ใกล้ลำโพงมันหอนอยู่แล้ว
บางทีสถานที่มันมันขนาดของสถาน ที่กับเครื่องเสียงที่เอา ไปลงนะมันด้วยผับอะ ใช่ คือเขาไม่ได้ตั้งอ่า
อย่างเช่นอันนี้พูดกันอย่างตรงว่าบางทีอุปกรณ์ที่เอาไปใช้และสถานที่มันเล็กกว่า
แล้วนักร้องเนี่ยจะเป็นโรคอย่างหนึ่งอ้นเป็นเลยนะ
เพราะเราเดินไปไหนปั๊บเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าหูเรามันมันถูกทำลาย
ร้องสดได้ไหมคะครูร้องสดได้ไหม
ร้องสดเหรอเคยมาแล้วนะตอนนั้นไปโชว์ที่สิงคโปร์เนี่ย
ร้องสดกันเลยทีเดียวเพราะไมค์ไมค์อยู่ดีๆมันก็ดับไปอะคุณหนุ่ม
คุณมดดำร้องสดกันเลยทีเดียว โอ้โห ได้ใจมากแขกปรบมือกันทั้งแบบแบบ